ก็หลังจากได้มีโอกาสได้ไปแปลงเพศแล้ว
รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองที่สุด
ก็สุขภาพก็ไม่แข็งแรงอะค่ะ

ก็ไม่มีอะไรก็ก็แบบก็คือเอ่อ
ข้างในก็มีอะไรที่ผิดปกติแล้วก็ต้องไปผ่าตัดออกแค่นั้นเอง
ไม่มีค่ะฮอร์โมนเกดก็ทำงานปกติเหมือนเดิม
ค่ะค่ะ หลังจากนี้คือยัง
ต้องไป check up อะไรอยู่ไหมคะพี่เกดต้องไปหาคุณหมอ
หลังจากนี้เหรอคะก็คงจะต้องไป check up อยู่เรื่อยอะค่ะ

ค่ะ ใช่ อันนี้คือเอาออกทั้งสองข้างเลยใช่ไหมคะพี่เกดคือแบบโละ

คือเราตั้งใจมันเป็นปัญหาต่อร่างกายเราหรือยังไงพี่
ไม่ได้ตั้งใจก็คือร่างกายไม่แข็งแรง
เราก็ต้องดูแลตัวเองแค่นั้นเองอะค่ะ
คุณน้องค่ะอายุสี่สิบห้าแล้วจะมีได้เหรอคะ
ใช่ไหมเราก็ต้องดูแลตัวเอง
แล้วก็รอให้เรารู้สึกว่าโอเคเราคงจะมีน้องต่อไปไม่ได้แล้ว

จริงแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นพี่เกดเพิ่งรู้หรือว่ารู้มานานแล้วคะแล้วแบบ
หรือว่าพยายามรักษามานานแล้ว
ก็เป็นอะไรที่ดูมาอยู่สักพักนึงแล้วอะค่ะ

ก็เป็นการเซฟตัวเองค่ะค่ะ

ถ้าถึงเวลาที่จะต้องดูแลตัวเองก็โอเคค่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ก็ผ่าตัดค่ะค่ะ
แต่ไม่ได้แบบรู้สึกเจ็บใจซ้ำแบบ

คือร่างกายเกดก็เหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิม
ไม่มีต้องกินยาอะไรต้องบำรุงอะไรก็คือแข็งแรงค่ะ
เรียกว่าหายขาดจากสิ่งที่เป็นอยู่ใช่ไหมคะพี่เกดคือก่อนหน้านี้แบบหายขาดเลยใช่ไหม มันมันสามารถกลับมาเป็นอีกได้ไหมอะไรเงี้ย อ๋อไม่ไม่

ไม่ค่ะไม่ยังอยู่อีกนานค่ะ

มีบางส่วน ในในข้างในเรา
ที่ทำงานผิดปกติแค่นั้นเองค่ะ
ก่อน พักฟื้นอยู่พี่เกดก็โหมงานเหมือนกันมาถ่ายแบบ ก็พักฟื้นแค่
สองคืนคือ
แล้วก็เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปแถลงข่าว
Holiday ที่บ้านเอ่อที่ต่างประเทศค่ะ
ลูกทีมเขาได้เล่นละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบทั้งที่เกมยังแข่งไม่จบอะไรอย่างเงี้ย ใครคะ?

ไม่เห็นรู้เรื่องเลยไม่รู้เหรอมีอะไร
เล่นตุ๊กตาผี ครับ เหรอคะ

อันนี้คงต้องถามคุณเต้นี่ยังไม่รู้เรื่องเลย

คนก็เลยแบบตั้งข้อสังเกตว่ารายการยังไม่จบเลยแต่ว่าทำไมได้ไป

แต่นี่ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง
แค่รู้ว่าเรายังแข่งขันกันไม่จบ

มุมส่งเด็กไปเรียนนู่นนี่

ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันมีดราม่าอะไร
อย่างนี้จะต้องไปถามกับคุณเต้เลยไหมครับว่าแบบ

แต่ในทีมเห็นมีรักกันฮะ

อะไรนะคะ มีกระแสว่ารักกันชายหญิงฮะ ค่ะ
แจ็คกับเพียงสอง Oh, no no no no no.

ก็น้องสองคนก็นั่งติดกันแค่นั้นเอง
ไม่มีอะไรมากกว่านั้นค่ะ
เพราะว่าถ้ามีมากกว่านั้นเกดก็ต้องรู้ค่ะ

หนุ่มเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ
กับเกดแล้วก็น้อง

ไปไหนอะไรเนี่ยเขาจะคอยปกป้อง

ผัดกันไปส่งอะไรอย่างนี้ค่ะ

ให้น้องเขารักกันในฐานะแบบเหมือน

แต่ตอนนี้เด็กเขายังเพิ่งจะ

แล้วความรู้สึกที่หนุ่ม
เขามีกับน้องหรือแม้แต่เกดเองเนี่ย
เวลาเราเดินไปไหนหรือไปไหนด้วยกันเนี่ย

เพราะฉะนั้นไม่มีบอกได้เลยว่า
ไม่มีแต่ก็สร้างกระแสให้ไปเรื่อย
ก็ได้นะคะทีมลูกเกดชอบค่ะ
ขึ้นพิมพ์เลยค่ะได้สร้างกระแสให้ทีมลูกเกดเมนเทอร์ลูกเกดชอบค่ะ